ลิงลบบุรีครับลิงลบบุรีเรานำเสนอข่าวในในหลายแง่มุม
แต่แง่มุมนี้คือ ที่นั่นเนี่ย ถ้าจะให้อาหารลิงเนี่ย
เขากำหนดจุดนะไม่ใช่ว่าคุณไปคุณอยากจะให้อาหารลิงตรงไหนก็ได้
งั้นเนี่ยเห็นไหมมันบุกมาหาคนนะครับแล้วมันจัดระเบียบไม่ได้
ตอนนี้เขาพยายามไปจัดระเบียบกันอย่างเข้มงวดนะครับ
ลิงกับคนพูดกันไม่รู้เรื่องไงแต่ว่าคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้
อันนี้ก็ยังไงเขาห้ามไม่อาหารตรงนี้ก็อยากจะให้เหลือเกิน
บอกว่าลิงมันก็ต้องมีอาหารกินคนเขาเดือดร้อนกันนะครับ
เขาให้อาหารลิงไม่ได้เขาห้ามให้คุณเข้าใจไหมคนเดือดร้อนมันมี
แล้วป้ายมีเบอร์เลอร์เลยป้ายเขามีเบอร์เลอร์เลยห้ามให้ ฉันปรับ

การนี้เกิดขึ้นแถวตลาดเก่าตลาดเก่าในเมืองลบบุรีเลยนะ
คุณผู้ชมนะเห็นไหมเธอบอกว่าสองพันฉันก็จ่าย
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้นะ
เธอจะให้อาหารลิงที่หน้าบ้านของตัวเองแต่วันหนึ่งวันหนึ่ง

แล้วลิงมันไปก่อกวนจนใส่บาทไม่ได้
นะฮะจากนั้นคุณป้าก็เลยเอาอาหารไปให้ลิงจุดอื่นแทน
เออ แม่ตัวเองใส่บาทไม่ได้

ก็เลยไปให้อาหารลิงที่จุดอื่นแทน
ไม่คิดว่ามันจะไปกวนคนอื่นหรือยังไงนะฮะ
นี่แหละครับโดยอ้างบอกว่าโอ้โหต้องมีอาหารให้ลิงกินนะ

เวลาคนเท่าคนแก่ออกมาทำบุญก็อาจจะถูกลิงทำอันตรายได้
อย่างน้อยหาอาหารให้พวกมันกินวันละมื้อก็ยังดีดอม

ว่าเดี๋ยวลิงหิวแล้วจะเป็นอะไรขึ้นมาไปทำร้ายคนขึ้นมา
นั่นแหละเจ้าของคลิปพยายามชี้แจงบอก
ว่าการให้อาหารลิงแบบนี้มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ดูเศษอาหารเนี่ยเศษอาหารมันกินเสร็จมันก็ทิ้งสกปรกกระจัดกระจายไปหมดทำให้ลิงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้มากขึ้นด้วยสองแล้วมันรบกวนคนแถวนี้
พอลิงมามันรู้ว่าตรงนี้มีอาหารใช่ไหมมันก็มาปีนเสาไฟ
โดนไฟช็อตตายบ้างเอาอย่างนี้ไม่สงสารลิงเหรอ

พอลิงโดนไฟช็อตไฟดับกันโอ้โหเป็นแบบนี้หลายรอบแล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางจังหวัดลบบุรีเขาจริงจังกับการจัดระเบียบลิงเป็นอย่างมาก
มีการเอาป้ายมาปักเตือนห้ามไม่ได้บอกเตือนลิงนะเตือนคนนี่แหละ

นี่ไงนะครับไม่งั้นจะมีโทษปรับ สองพัน บาทนะ
ทางจังหวัดจัดจุดให้อาหารลิงไว้สามจุด
อ้าว ผมว่าคนลบบุรีเขารู้อะแต่ว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
บางทีก็นะไอ้คนที่ไม่เคยไปก็อยากจะให้อาหาร
เขามีสามจุดเท่านั้นนะครับด้านหลังพระปรางสามยอดหนึ่งสอง
ในสารพระการสามบริเวณข้างรางรถไฟ
จุดนี้ที่ให้อาหารลิงได้นะครับบริเวณอื่นขอเถอะนะครับ
ขอเถอะคนที่อยู่ตรงนั้นเขาเดือดร้อนครับ